เมื่อกี้ลงใต้แล้วใช่ไหมก็อยู่ที่ใต้กันต่อนี่แหละแต่ไปที่จังหวัดพังงาค่ะ
ที่นี่เขามีเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูพื้นบ้านโอ้โหสุดยอดเด็ดมาก
แล้วคุณจะรู้ว่าเมนูพื้นบ้านของเขารู้รู้จังห้อย อร่อยจังฮู้
ตามไปเลยจ้าที่นี่เลยไปกันที่ตลาดสีเขียวในม่านหมอกอำเภอกระปงจังหวัดพังงาค่ะ
ที่นั่นเขามีเมนูพื้นถิ่นที่หาทานได้ยากมากอยู่เมนูหนึ่งเรียกได้ว่าเด็ดเด็ดสรติ
ใครเห็นเป็นต้องลองให้ได้เมนูที่ว่านั้นก็คือเมนูปลาดุกยอกหรือปลาดุกหลาม
ดุกหลาม อ่าหรือเขาเรียกว่าหลามปลายอก ใช่แล้วแต่อันเนี้ยทำมาจากปลาดุก เฮ้ยมันเรียกได้หลายอย่าง
ปลายอกเนี่ยมีปลาหลากหลายชนิดแต่นี่คือดุกนะคะปลาดุกหลามนั่นเอง ครับ
วิธีการทำของเขาเนี่ยเด็ดมากดูหน้าตาก่อนนะเขาจะทำลงในกระบอกข้าวหลามหรือกระบอกไม้ไผ่
ก็เลยเรียกว่าหลาม การทำปลาดุกยอกจะเริ่มตั้งแต่นำปลาดุกอะค่ะ
มาผสมกับพวกเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงแล้วก็สมุนไพรต่าง หมักไว้แบบนี้
พอผสมกันเรียบร้อยก็เนี่ย นำปลาที่ผสมแล้วยัดลงไปในกระบอกข้าวหลามหรือกระบอกไม้ไผ่
แล้วคุณเห็นไหมว่ามันจะมีไม้ด้านบน ไม้ด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าการยอกปลา เห็นจ้ะ
ยอกเหรอ อ่าก็คือการที่ค่อยๆตำตำตำจนเนื้อปลาและก้างอะหลุดล่อนออกจากกัน
แล้วก็ตัวของเครื่องสมุนไพรกับพริกแกงเนี่ยผสมผสานเข้ากับเนื้อปลาได้เป็นอย่างดี
ตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปเหมือนผิงไฟอะค่ะ คล้ายๆกับทำข้าวหลาม ตำไปเรื่อยๆจนปลานั้นสุกค่ะ ครับอืม
คุณรู้ไหมพอสุกแล้วเป็นยังไง เนื้อปลาดุกจะหลุดร่อนรวมกับพริกแกงแล้วก็สมุนไพรเลย เป็นยังไงจ๊ะ
ส่วนกล้างปลาก็คือจะอยู่ด้านล่างไม่ติดขึ้นมา ตรงก้นข้าวหลาม
อยู่ตรงก้นของกระบอกไม้ไผ่ไม่ติดขึ้นมาด้วยแปลกใจใช่ไหมล่ะ
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยเทค่ะเทออกมาดูเลยแล้วกันพิสูจน์กันไปเลย
เทใส่ภาชนะคุณก็จะเห็นนี่หน้าตาของปลาดุกยอกเป็นแบบนี้
ได้เนื้อปลามาแบบล้วนกล้างอยู่ด้านล่างรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ดิฉันเคยทานเมนูหลามปลายอกแบบนี้

มันจะคล้ายคั่วกลิ้งคุณนึกออกไหม
เครื่องพริกแกงของทางภาคใต้ เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ผสมกับสมุนไพรต่าง
แล้วปลาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคุณตำปลาป่นใส่เข้าไป
กล้างไม่มีทานได้เลย
ทานกับข้าวอันนี้คือเขาจะเป็นข้าว
แล้วก็นึ่งมาหุงมา

ข้าวที่เขาหุงในกระบอกข้าวหลามไง

เออออกมาทานกับหลามปลายอกแบบนี้

ปลาดุกยอกหรือว่าปลาดุกหลามเนี่ยนะ
เป็นเมนูอาหารคาวแบบโบราณที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณด้วยนะคะ
ใครได้กินต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเลย

รู้งี้กินตั้งนานแล้ว
ดิฉันเคยทานจริงแล้วหาทานยากด้วยนะ

ถ้าเราไม่เคยเห็นวิธีการยอกปลา
คุณคิดดูนะเขาเผาปลาไปในข้าวหลามแล้วเขาก็ตำไป

แล้วไอ้วิธียอกเนี่ยมันต้องเป็นด้วยใช่ไหม

ไม่ใช่อยู่คุณจะมาทำปึ้งปึ้งปึ้งกระแทกกระแทกอันนี้มันมั่วตู้
มันก็จะไม่ได้คือเนื้อปลามันอาจจะแบบว่ายู่เกินไปหรืออะไรแบบนี้
ต้องแบบว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นเขา
มีโอกาสไปภาคใต้ต้องลองไปทานนะหลามปลาย่อกับข้าวห่อใบเล็ด
มันเข้ากันมากเด็ดค่ะ